สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ถึงแม้ว่าจะตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งก็อดเข้าไปลุ้นโคต้าในการแข่งขันฟุตบอลในการแข่งขันโอลิมปิกในปี สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลต่อไปตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
แต่ว่าทีมชุดนี้นะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์อันแสนล้ำค่าในการลงแข่งขันในเวทีระดับเอเชีย
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
สิ้นเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินชาวมาเลเซียหลังเกมที่สนามอัลอาราบีสเตเดียม
ทีมชาติไทยทำได้เพียงแค่เสมอกับเกาหลีเหนือ สอง ประตูต่อ สอง
ส่งผลให้ทัพช้างศึกต้องยุติเส้นทางการไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลในทันที

เก็บได้สองคะแนนจากกลุ่มที่มีแต่ทีมที่แข็งแกร่ง
นับว่าทัพช้างศึกทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ
ด้วยการเสมอกับทีมระดับท็อปเอเชียอย่างซาอุดีอาราเบียและเกาหลีเหนือ

แต่ทุกคนแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือทีมแห่งอนาคตที่จะก้าวมาสู่ท็อปเอเชียต่อไป
อย่างไรก็ตามสิ่งที่นักเตะได้จากทวนาเมนต์นี้นับเป็นบทเรียนอันล้ำค่า
โดยเฉพาะการได้มีโอกาสลงเล่นศึกษาเทคนิคจากทีมระดับท็อปเอเชียทั้ง สาม ทีม
เพื่อนำมาปรับใช้ในอนาคตสู่การพัฒนาต่อไปอีกขั้น
และทำให้รู้ว่าณเวลานี้เราได้อยู่จุดไหนของทวีปเอเชีย
และอีกหนึ่งปัจจัยที่จำเป็นต้องนำมาเป็นบทเรียน
ก็คือความแข็งแกร่งและพละกำลังของนักเตะในทีม
ตามที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้กล่าวไว้ว่า
ถ้าเราจะมาระดับเอเชียทุกคนต้องแข็งแกร่งกว่านี้
ทุกทีมญี่ปุ่นเกาหลี ยกเว้นซาอุนะครับ
ซึ่งความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย ยี่สิบสาม คนเขาเท่ากันหมด
แต่ของเราพวกเราคงจะเห็นแล้วว่าสมรรถภาพร่างกายเนี่ย
เราไม่ฟูลทั้ง ยี่สิบสาม คน แต่ผมยังเชื่อว่าวันนี้ถึงแม้ว่า
มันจะเป็นเกมที่ผิดหวังสำหรับแฟนบอล ชาวไทย
แต่ผมก็คิดอยู่ในใจนึกอยู่ในใจว่า
แฟนบอลชาวไทยหรือรวมทั้งพี่สื่อมวลชน
ก็คงจะมีความภูมิใจกับน้องชุดนี้
เพราะว่าเราได้สู้กันถึงที่สุดแล้ว
ผมก็อยากจะให้พวกเราช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจน้องๆ
ขณะเดียวกันยังเป็นเวทีแจ้งเกิดของแข้งอย่างสมพรยศ
กับการเซฟช่วยให้ทัพช้างศึกไม่เสียประตูในจังหวะสำคัญหลายๆครั้ง
ส่วนนักเตะอย่างชนะทิพย์สงกระสิน ธนบูลเกษารัตน์และพินโยอินพินิษ
ก็ได้พิสูจน์แล้วว่านักฟุตบอลในรุ่นนี้ไม่ว่าใคร
ก็ไม่สามารถต่อกรกับเขาได้แบบง่าย
นี่คือบทเรียนที่ทัพช้างศึกต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีกในอนาคต
วันนี้แม้ทัพช้างศึกจะยุติเส้นทางไว้ที่รอบแรก
แต่พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นและกลับมาหยัดยืนบนเวทีเอเชียได้ในอนาคต
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน